พายุฤดูร้อนจะมาแต่ฝุ่นยังหนักนะ ที่เชียงใหม่เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ค่ะ
ส่งข้อความมาคุยกันหน่อยแต่ว่าครอบครัวนี้ครับคุณผู้ชมครับ
กำลังจะพาลูกไปเรียนนะฮะพาลูกไปเรียนพิเศษที่ตัวเมืองเชียงใหม่
ระหว่างเดินทางไปพลักพลักพลักพลักพลัก

เลือดกำเดาไหลไม่หยุดครับคุณผู้ชมฮะ

เยอะมาก เยอะอยู่ อีกด้าน
นี่แม่ลูกเนี่ย
จำจำเป็นไงลูก ที่พัทยาก่อนดีกว่า ใช่ไหม อืม

พัทยาอากาศดีกว่า ใช่พัทยาอากาศดี

พ่อก็ประถมพยาบาลไปคุยไปนั่น

แต่อันนี้จะเป็นเรียนพิเศษนะคุณผู้ชม

เป็นอีก คนนึงที่ได้รับผลกระทบชัด ค่ะ
ชัด จากฝุ่นและมลพิษทางอากาศในจังหวัดเชียงใหม่ครับ
สถานการณ์ตอนนี้เราพูดคำวิกฤตกี่ครั้งแล้วเนี่ย
นะครับส่งผลกระทบต่อชาวเชียงใหม่กว่าสองล้านคนครับ

สำหรับรายนี้ครับผู้ปกครองของเด็กหญิงเล่าบอกว่า
ครอบครัวอาศัยอยู่ในอำเภอสันทราย
แล้วเมื่อวานช่วงเย็นต้องขับรถพาลูกสาวไปเรียนพิเศษในตัวเมือง
ก็เลยพาลูกออกเดินทางตั้งแต่ช่วงเที่ยงน่ะนะในรถมีเครื่องฟอกอากาศ
คุณผู้ชมเดี๋ยวมาดูค่าฝุ่นตรงจุดต่างกันนะ
ก่อนขึ้นรถก่อนขึ้นรถคุณผู้ชมวัดวัดคุณภาพอากาศได้เท่าไหร่ห้าร้อยยี่สิบห้า
ไมโครกรัมต่อลูกบาทเมตรครับก่อนขึ้นรถฮะ
นี่คือก่อนขึ้นรถนอกตัวรถนะเอาเข้าไปในรถลูกพาลูกขึ้นรถลูกเสร็จปั๊บวัดใหม่ฮะ
ในรถได้แปดสิบเอ็ดไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรครับ ก็ยังยังแย่อยู่ฮะ
ก็เกินห้าสิบไง ระหว่างขับรถไปถึงตำบลหนองจ้อมน้ำแข็ง
ค่ะ ปรากฏว่าลูกเลือดกำเดาไหลออกมาครับไหลไหลไหลไหลไม่หยุดตกตกใจมากครับ
ลูกก็ตกใจพ่อก็ตกใจ เชื่อว่าสาเหตุมาจากฝุ่นเลยล่ะครับ
เพราะว่าฝุ่นและหมอกควันตอนนี้มันหนักขึ้นทุกวันฮะ
เขาตัดสินใจพาลูกกลับบ้านเลยนะ พาลูกกลับบ้านทันที
คุณผู้ชม ผู้ใหญ่เขาบอกมาบอกยังแสบตาแสบจมูกเลย
แล้วเด็กเล็กจะยังไงล่ะครับเนี่ย
โอ้ถ้าไม่จำเป็นก็คงต้องอยู่ในบ้านนะฮะ

น้องบอกไม่อยากอยู่แล้วเชียงใหม่อยากไปพัทยา